เจ้าของหมารายหนึ่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าใจเขาแทบสลายเลย
เช้าวันหนึ่งปกติแล้วต้องเรียกมูทูมูทูมากินข้าวลูก
แต่เช้าวันหนึ่งค่ะเรียกมูทู่ไม่มีการตอบรับใด
พอเดินหาไปเจอว่ามู้ทู่เนี่ยมันตายแล้วเป็นสุนัขของเขาเนี่ยนะคะ
ตายแล้วอยู่ที่หลังบ้านของเพื่อนบ้าน
ในช่วงที่ไปเจอเนี่ยมันถูกฝังอยู่ในดินนะ
เขาก็เลยขุดขุดขุดขึ้นมาและในช่วงที่ขุดถ่ายคลิปไว้ด้วย

ขาดใจอะถ้าเป็นเรานะขาดใจแน่
จากที่เขาเห็นวิ่งกระดิกหางยิ้มให้เราคุยให้เรา

ใช่นะคะเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่เจ้าของเขาไปขุดจุดนี้คือหลังบ้านของเพื่อนบ้าน
ไปเจอศพเจ้ามูทู่สุนัขพันทางของเขา
เอามาโพสต์แล้วก็ให้รายละเอียดว่าเช้าวัน เสาร์ที่ผ่านมาค่ะ Two.
ขณะที่เจ้าของกำลังจะเอาข้าวให้เจ้ามูทู่สุนัขพันทางตัวนี้สีขาวตัวนี้เนี่ยนะคะ
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีการตอบรับมูทูมูทูเดินรอบบ้านก็ตามหามันไม่เจอ
สรุปสุดท้ายค่ะต้องออกหานอกบ้านแล้วล่ะเดินไปบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ
ไปเจอว่ามันตายแล้วแล้วก็ถูกฝังดินเอาไว้ที่สวนหลังบ้านของเพื่อนบ้าน
พอขุดเนี่ยค่ะเจอร่างไร้วิญญาณของเจ้ามูทู่
แล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้นคือเจ้าของเขาตรวจสอบตามร่างของเจ้ามูทูเนี่ยนะคะ
ไปเจอร่องรอยการถูกตีด้วยของแข็ง พอสอบถามเพื่อนบ้านซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
ที่ไปเจอศพมูทู่ ตีมันเหรอ เจ้าของบ้านรายนี้รับสารภาพแต่โดยดีว่าลงมือตีมันจนตาย
ถามว่าไปตีมันทำไมมันมากัดรองเท้าแค่นั้นมันมากัดรองเท้าบอกแบบนี้
โมโหและยังพูดประโยคปิดท้ายลักษณะเชิงข่มขู่ด้วยทานโทษนะคะ
กูทำแล้วจะทำไม ก็หมามันตายไปแล้วอะ โอ้โห อ๋อ
เจ้าของยิ่งเสียใจสิคะพูดแบบนี้นะคะเอาอย่างไรก็ตามมูลนิธิ
วอชด็อกเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพมะขามจังหวัด จั นทบุรี Trời ơi.

ทำให้เสียทรัพย์และทารุณกรรมสัตว์

บอกว่าทำไมถึงไปตีมัน

รำคาญก็คือไปทำลายข้าวของ
ไปกัดรองเท้าให้มันเสียหายเนี่ย

ให้เขาชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินไง

ตักเตือนกันว่าอย่าปล่อยให้มันมา

ไม่ใช่มาลงมือถึงขั้นต้องฆ่า

หน้าตามันสิไปตีมันลงได้ยังไงนะ
โอ้โหวันนี้มีแต่ข่าวสะเทินใจนะ